คุณผู้ชมมาต่อกันที่พระเอกหุ่นล่ำหน้าหล่อกันบ้าง
เด่นคุณงามเนธคนนี้บอกเลยนะคะเรื่องบทบงบทบัว
สาวบอกโอ้ไม่ติดนะคะแต่ก็มีคนแอบแซวเหมือนกัน

ซึ่งเด่นคุณเองก็ตอนนี้โหน้อมยอมรับนะคะแล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงค่ะ
แต่ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะก็มีกำลังใจดีจากหมอดูคุณผู้ชม
ทักผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าปีนี้
รอก่อนนะจ๊ะดังแน่เจ้าตัวก็แอบเขินเหมือนกันนะคะ
แต่ถ้าเป็นอย่างที่คำทำนายนะก็ดีใจค่ะ
ก็ดีใจครับผมขอให้เป็นปีที่ผมสุขภาพแข็งแรง
แบบร่างกายดีการทำงานอะไรอย่างนี้ผมเต็มที่
ส่วนใหญ่ผมจะเป็นทางไปทำบุญมากกว่าครับอะไรอย่างนี้ไม่ค่อย
เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเมื่อก่อนมีบ้างเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้อะไรดูดวง
โอ้โหรู้จักสายตาพี่แจ๊คแล้วสัมภาษณ์ไปนะคะ
แล้วก็สายตาเยิบนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าแต่เด่นคุณเขาหล่อจริง
ปีนี้ก็รอดูละครของเขาแล้วกันละกันนะจ๊ะ